อีกหนึ่งเรื่องเป็นภัยของผู้หญิงนะฮะเป็นพนักงานผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อกำลังจัดของอยู่เรียงใส่เชลฟ์ใส่ชั้นข้างหลังมีผู้ชายคนหนึ่งเดินป้วนเปี้ยนไปมาเธอก็สงสัยเอ๊ะมาทำอะไรก็เลยแอบตั้งกล้องมือถือเอาไว้ภาพที่เห็นกำลังช่วยตัวเองอยู่ข้างหลังนะครับตกใจมากเลยเอาไปดูคลิปที่เธอแอบถ่าย

อยู่ข้างหลังเนี่ย คือเธอก็ก้มจัดของของเธอไปปกตินะ
ก็ยืนช่วยตัวเองเดินวนไปวนมาผู้หญิงคนนี้เขาก็สงสัยแหละ
เขาก็จัดของอยู่ก็เลยก็เลยแอบตั้งกล้องเอาไว้นะฮะ
อันนี้เป็นร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งแบรนด์หนึ่งครับแถวสารแดง
ผู้ชายก็เดินอยู่ข้างหลังวนไปวนมานะฮะ
ครั้งแรกเดินมาพร้อมกับช่วยตัวเองอยู่
บางจังหวะเองก็เหมือนแบบ ยืนอยู่ข้างหลังผู้หญิงคนนี้
จ้องอยู่แล้วก็ทำอย่างนั้นไปเรื่อย
แล้วสุดท้ายก็เดินออกไปจากร้าน

เขียนเตือนเอาไว้ว่าเตือนภัยสังคม
ดูกันภายนอกไม่ได้จริง
ทีมข่าวก็เลยไปถามน้องพนักงานคนนี้
เมษาตอนนั้นเธอก็ไปจัดของที่ร้านนะฮะย่านพุทธมนตร
เหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดครั้งแรกเธอเคยเจอผู้ชายคนนี้สามครั้งแล้ว
แต่ละครั้งเนี่ยจะเดินป้วนเปี้ยนไปมาตอนเธอจัดของแบบนี้
จำหน้าผู้ชายคนนี้ได้เพราะว่าชอบไปเดินตามหลังเธอ
พนักงานในร้านถามว่ารู้จักกันหรือเปล่าเนี่ยมาด้วยกันเหรออะไรแบบนี้นะฮะ
แต่จริงแล้วคือไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะฮะจากนั้นเธอเองก็พอเห็นผู้ชายคนนี้มา
ก็เลยพยายามตั้งกล้องเอาไว้นะฮะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
จนกระทั่งกลับไปดูที่หลังก็เห็นว่าโอ้โหกำลังทำอนาจารย์อยู่ข้างหลังเธอนี่แหละครับ
รับว่ากลัวตกใจเพราะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
ก็เลยเอาคลิปอันนี้ไปแจ้งความไว้แล้วแต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้ายังจับผู้ชายคนนี้ไม่ได้
สุดท้ายตัดสินใจเอาคลิปนี้ไปโพสต์เองในเฟซบุ๊คส่วนตัว

เพราะว่าน่าจะก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหลายครั้งเหมือนกัน
หลังจากเกิดเรื่องก็แจ้งไปยังบริษัทต้นสังกัดแล้วนะครับ
ก็ไม่ให้เธอไปสาขานั้นอีก
แล้วก็เปลี่ยนให้พนักงานเป็นผู้ชายไปแทน
เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเธอก็ได้